ติดตามแล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันครับ
คุณผู้ชมไปที่บุรีรำกันหน่อยค่ะโรงเรียนในแห่งหนึ่งใน
จังหวัดบุรีรำเขาบอกทนไม่ไหวแล้วโจรคนนี้นี่นะ
มันไม่สนใจอะไรเลยจริงไม่สนใจโลกไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
งัดสหกรณ์โรงเรียนค่ะเดือนหนึ่งสี่ครั้ง
งัดแล้วงัดเล่างัดซ้ำงัดซ้อนอยู่เนี่ยค่ะ
ตำรวจโรงพักสตึกจังหวัดบุรีรำก็เลยต้องเข้าตรวจสอบหาหลักฐาน
ที่ห้องสหกรณ์ของโรงเรียนสตึกนะคะ

หลังจากที่ถูกงัดโดยโจรไม่สนป้ายเตือนไม่สนกล้องวงจรปิดอะไรเลย
จะมีก็มีไปจะติดก็ติดไปก็จะงัดน่ะ
ห้องสหกรณ์เนี่ยมันอยู่ชั้นล่างของอาคารค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่ามีร่องรอยถูกงัดที่หน้าต่าง
ชักเคาน์เตอร์เก็บเงินก็ถูกลื้อค้นกระจุยกระจาย
เงินสดหายไปสองหมื่นเจ็ดพันบาท
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็ถูกลื้อค้น
แถมฮาร์ดดิสเก็บข้อมูลกล้องวงจรปิดก็ถูกคนร้ายขโมยไป
ตู้เติมเงินก็ถูกงัดเสียหาย
คือติดไว้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริง

ที่คนร้ายเข้ามาลักทรัพย์ภายในโรงเรียนสตึก
คิดว่าน่าจะเป็นคนเดิมกลุ่มเดิมนี่แหละที่มาก่อเหตุ
ก็ฝากตำรวจช่วยตามตัวให้หน่อยก็แล้วกันนะคะ

อาจจะต้องเอาเงินไปเก็บไว้ที่อื่นเนาะ